กันหน่อยค่ะภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ช่วงเย็นเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นเวลาเดียวกันกับการทำรัฐประหารเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว
นำโดยก้าวไกลอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศประวัติศาสตร์เมื่อวานค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศในการลงนามบันทึก
ความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล

ซึ่งเมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบกัน ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ครบรอบ เก้า ปีรัฐประหารคสชนะคะ
และเมื่อวานนี้เนี่ยคุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกล
ก็นั่งกลางก็เป็นคนแรกในการจรดปากกาลงนามข้อตกลง
บันทึกความเข้าใจฉบับแปดพรรคร่วม
เนี่ยนะคะทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะสร้างพื้นฐานของการจัดตั้งรัฐบาล

จะต้องไม่กระทบรูปแบบของการปกครองระบอบประชาธิปไตย
และการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่เคารพสการะผู้ใด
จะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์ คือคุณพิธาเนี่ยพูดถึงประโยคนี้เป็นประโยคแรก
ในการที่จะเริ่มพิธีลงนามนะคะรวมถึงหลายๆคนก็จับตารอดูว่า
เอ๊ะร้อยสิบสองจะระบุอยู่ในยี่สิบสามข้อนี้ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าตามข่าวมา
เราก็จะเห็นกันอยู่แล้วแหละว่าจะไม่มีและแน่นอนเมื่อวานบันทึกความเข้าใจ
ก็ไม่มีเรื่องของมาตราร้อยสิบสองระบุอยู่นะคะแต่พอหลังจากเซ็นเสร็จปั๊บเนี่ย
นักข่าวก็ถามเรื่องนี้เหมือนกันค่ะซึ่งคุณพิธาก็ยังยืนยันนะ
ว่าทางพักเองเนี่ยยังคงเดินหน้าเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่จะไปใช้กลไกในรัฐสภา
ก็เป็นข้อตกลงที่ทำร่วมกันส่วนไอ้เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยเฉพาะ
อันนี้ก็เป็นของแต่ละพรรคที่จะต้องให้กลไกในรัฐสภาผลักดันต่อไปด้วย

ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่ามหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า กฎหมาย
แล้วก็ให้มีการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะในสภานี้แน่นอน
คุณผู้ชมฮะในการลงนามบันทึกข้อตกลงเมื่อวานนี้เนี่ย

คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์มาด้วยครับ คุณชูวิทย์มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยคุณผู้ชม ค่ะ
เดี๋ยวจะได้นี่เฮียชูยืนแล้ว เฮียชูบอกที่เดินทางไปเนี่ย
เพื่อไปสังเกตการณ์เนื่องจากเป็นห่วงเอาเป็นห่วงอะไรเฮียชู
คือเป็นห่วงกระแสข่าวลือว่ามันมีการเจรจาดิวลับที่ฮ่องกง
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับแล้วเฮียชูเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะทำให้การลงนาม
จะส่งผลให้ดิวมันล่มหรือเปล่าเนี่ยดิวแปดพรรคเนี่ยแต่ในใจของเฮียชู
แกบอกว่าแกอยากให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มาหาแสง
ขณะเดียวกันก็มาติดตามนโยบายเกี่ยวกับกัญชาเสรีของก้าวไกลด้วย
ซึ่งหลังจากที่คุณพิธาอ่านบันทึกข้อตกลงในข้อที่ สิบหก
ที่จะนำกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติดออกกฎหมายควบคุมโดยกระทรวงสาธารณสุข
คุณชูวิทย์นี่เป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมลองดู
และรองรับการใช้ กระทรวงสาธารณสุข โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ ส่งเสริมเกษตร

คุณผู้ชมแล้วก็ช่วงที่คุณชูวิทย์ปรบมือชูสองแขน
บันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลของทั้งแปดพัก
มีการปรับคำปรับสำนวนใหม่ให้มีการครอบคลุมหลักการเดิม
ที่พักก้าวไกลเนี่ยเคยร่างเอาไว้ แล้วก็มีการเพิ่มเติมของเจ็ดพรรคร่วมเข้ามา
ตอนนี้เนี่ยเนื้อหาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมี ยี่สิบสาม ข้อ
ของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน แล้วก็
รื่องของการ กฎหมายสมรสเท่าเทียม
เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ
แล้วก็มีการปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า
คำนวณราคากำลังการผลิตที่เหมาะสม

รวมถึงอีกอันหนึ่งที่ตอนที่คุณพิธาพูดก็มี
เฮเสียงปรบมือมาเหมือนกันก็คือการนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติด
ตรงนี้คนก็เฮขึ้นมานะคะแล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน
ผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ค่ะคือ ยี่สิบสาม ข้อในการบันทึกความเข้าใจร่วมกันนะคะ
ครับเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่า
รัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยจะจัดตั้งได้สำเร็จและคุณพิธาจะได้เป็นนายกค่ะ
เลือกตั้งมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวในแดนลบนะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้กลับมาบวกนะพี่เบิร์ดน้ำแข็ง จากตอนแรกตอนแรกเนี่ย มีช่วงหนึ่งที่ตลาดหุ้นเนี่ยลบ ค่ะ
ไปยี่สิบกว่าจุดนะ แต่พอปิดตลาดเมื่อวานนี้ กลับมาเป็นบวก ครับอ่า
ได้ครับ บวกไป สิบสี่จุดสามห้า จุด คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มูลค่าการ ค่ะ
ซื้อขายในกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท นัก วิเคราะห์มองว่าความมั่นใจครับ
นักลงทุนมีมากขึ้นนะเมื่อเห็นความชัดเจนจากการแถลง
นายกจะเดินหน้าไปด้วยดีครับ แต่พอเจาะลึกลงไปถึงการซื้อ
ขายตามกลุ่มนักลงทุนปรากฏว่านักลงทุนต่างชาติและนักลงทุน
รายย่อยเทขายต่อเนื่องนะ แรงซื้อเนี่ยแรงซื้อมาจาก เขาเรียกว่า อ้าว
ครับ กองฮะกองทุนนะแล้วก็นักลงทุนสถาบันในประเทศ
แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ จากเรื่องหุ้นไปดูบรรยากาศหลังจาก
ทั้งแปดพรรคการเมืองก็ไปที่ห้องรับรองชั้นสองของโรงแรมคอนราดครับ
เพื่อจะดินเนอร์ร่วมกัน ในคลิปเนี่ยคุณวสวัตพวงพรศรี อ่า
หัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังก็ไปชนแก้วด้วยนะนี่จังหวะ ขอชนแก้วหน่อย
ครับคุณพิ ธาครับก็ชนแก้วกับคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล อืม
สีหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อีกคลิปหนึ่งนี่เอ้ยตอนไปอะไรนะ
เชมิลินก็มีนี่ ฮามาจิ ปลาฮามาจิแต่อันนี้เป็นราดซอสยูสุครับ ค่ะ โอ้
มาวางบนโต๊ะ เออน่ากินเนาะเราจะคุ้นตั้งแต่ เปรี้ยวนะ

ทำไมแดงอะอาจจะตากแดดเยอะ

ระยองกับชนบุรีมาเอออาจจะหน้าแดงหน่อย

นาวาอากาศตรีสิทธาอันนี้ภาพของคุณสิทธานะ

คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับเลขาพรรคก้าวไกล
ก็สังสรรค์กันชื่นมืดเลย

หิวสลัดสลัด อ๋อน่าจะอยากกินสลัดแหละ แล้วก็มีติดแฮชแท็กจัดตั้งรัฐบาล ครับ
แล้วก็มีเมนูเมนูในการทานร่วมกันของแปดพรรคนี่ฮะคุณผู้ชมมีอะไรบ้าง

ของทอดก็มีเป็นกุ้งทอดกับซอสวาซาบิมายองเนส

มีผักม้วนเสิร์ฟพร้อมกับซอสบาร์บีคิวญี่ปุ่นแล้วก็ข้าวผัดกระเทียม

ผักดองซุปมิโซก็มีแล้วก็ปลาแซลมอนย่างเกลือกับไข่ แซลมอน โอ๊ย
เสิร์ฟกับเลมอนผักดองซุปมิโซะแล้วก็อาหารว่างเป็น